คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันก่อน
เกิดเหตุคนร้ายก่อกวนสองจังหวัด
มีการวางเพลิงสองจุดที่นราธิวาส

มีผู้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์ที่ปัตตานีเกิดขึ้นช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะครับ
จุดแรกได้มีกลุ่มผู้ไม่หวังดีนำยางรถยนต์
มาวางไว้ริมถนนสายปัตตานีนราธิวาส
บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันปตทปาลัส
ตำบลลางานะครับอำเภอมายอ
ก่อนที่คนร้ายจะราดน้ำมันแล้วก็จุดไฟเผา
แต่โชคดีว่าประชาชนช่วยเข้าไปดับไฟได้ทันนะครับ
จุดที่สองคนร้ายลักลอบออกมาจากความมืด
ยิงใส่ฐานอศตะโละไกรทองอำเภอไม้แก่น

ส่วนจุดที่สามนั้นคนร้ายใช้รถยนต์เป็นภาษณะ
ขับผ่านจุดตรวจกลาพออำเภอสายบุรี
แล้วยิงปืนเข้าใส่จุดตรวจครับ
จุดที่ สี่ คนร้ายยิงใส่จุดตรวจมะนังดาลำอำเภอสายบุรีก่อนที่จะหลบหนีไปครับ
จุดที่ ห้า ที่คนร้ายก่อเหตุนะฮะคนร้ายเนี่ยยิงก่อกวนในพื้นที่สพกระเพาะสองจุด
จุดแรกยิงก่อกวนหน้าฐานนปพสามสิบสามตำบลกับรุบี
และจุดที่สองยิงหม้อแปลงไฟฟ้าที่หมู่สิบตำบลปล่องหอย
หม้อแปลงเสียหายและเกิดไฟฟ้าดับครับ
จุดที่หกนะฮะมีเหตุยิงก่อกวนในพื้นที่บ้านดีอำเภอยะริง
และอีกหนึ่งจุดเป็นจุดที่เจ็ดแล้วนะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงค่ำวานนี้
เกิดเสียงคล้ายระเบิดดังสนั่นทั่วอำเภอเมืองปัตตานี
แต่ตรวจสอบไม่พบเหตุร้ายใดครับ
ด้านของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปัตตานีพลตำรวจตรีปิยวัฒน์เฉลิมศรี
กำชับและก็สั่งการตำรวจทั้ง สิบห้า โรงพักใน สิบสอง อำเภอในพื้นที่
เน้นย้ำให้การกวดขันเข้มงวดด้านความปลอดภัยสำหรับดูแลพี่น้องประชาชน
แล้วก็ป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นอีกครับ
จากที่ปัตตานีเราไปดูที่นราธิวาสช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับ
เกิดเหตุเพลิงไหม้สองจุด จุดแรกที่บริเวณร้านจำหน่ายสินค้าราคาถูก
เขตเทศบาลเมืองนราธิวาสรถดับเพลิงกว่า ยี่สิบ คันนะครับได้เข้าไประงับเหตุ
จุดแรกต้องใช้รถดับเพลิงเข้าไประงับเหตุถึงสองชั่วโมง
เพลิงจึงสงบ แล้วพบว่าร้านค้าถูกเพลิงไหม้ได้รับความเสียหายจำนวนสองคูหาครับ
ส่วนจุดที่สองที่เป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดนราธิวาส
และเคยถูกคนร้ายลอบวางเพลิงได้รับความเสียหายมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปี
จุดนี้ต้นเพลิงเกิดขึ้นที่บริเวณล็อกวางสินค้าประเภทไวไฟที่บรรจุไว้ในกระป๋อง
และขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังฉีดน้ำสกัดต้นเพลิงนั้นนะครับก็ได้ยินเสียงระเบิดเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ
จนกระทั่งไฟได้ลุกลามไปยังที่วางสินค้าส่วนต่างๆของห้าง ซึ่งก็ถือว่าเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับ
โดยที่เจ้าหน้าที่ทำได้เพียงฉีดสกัดน้ำไว้เพื่อไม่ให้ไฟเนี่ยมันลุกลามไปยังบ้านเรือนใกล้เคียงก็ใช้เวลาในการดับเพลิงถึงสี่ชั่วโมง ทำให้ห้างได้รับความเสียหายนะครับ
โดยในช่วงเช้าของวันนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะเดินทางเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุทั้งสองจุดของนราธิวาสเพื่อเก็บรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งครับ